ทรัพย์ที่โดนไปเนี่ยคุณประสิทธิ์โดนเยอะสุดคือ สี่พัน
นะคะคุณสนิท หนึ่งพันห้าร้อย บาท
นะคะแล้วก็คุณศิรพงศ์ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
แต่ละคนก็โดนแต่ละท้องที่

ใช่ครับเพราะว่าเรามีรูปจากระบบรถเราอยู่แล้ว
สมัยแท็กซี่จะมีการถ่ายภาพทุกครั้งที่ผู้โดยสารขึ้นรถ
และเมื่อทางทางสมาชิกร้องเรียนมาเนี่ย
เราก็ไปเปิดข้อมูลให้ทันทีว่าขึ้นขึ้นรถที่ไหน

แล้วมันเห็นจังที่เราเขียนคือเห็นจังหวะตอนแบบ

เพราะว่าระบบเราคือเก็บภาพนิ่งเมื่อผู้โดยสารขึ้นมาใช้บริการอา
อ๋อเก็บภาพนิ่งเฉยๆ ก็จะไม่เห็นตอนที่แบบขอ แลกเงิน หน่อยไป แล้วนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง ใช่ไม่ได้เก็บเป็นวิดีโอ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ไม่
เพราะว่าเขาเรื่องของการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล

ไล่เรียงทีละท่านเลย คุณประสิทธิ์ก่อน สี่พันเลยอะไป
ทำไมตั้งสี่พันคะ อันนี้ของคุณประสิทธิ์โดนตั้งแต่ตอนเดือนไหนคะ ก็ มกราครับ
วันที่หนึ่งขึ้นปีใหม่เลย ตอนเช้า เลยใช่ ขึ้นปีใหม่เลยมกราวันที่ หนึ่งมกราปีนี้ อ๋อ เจอ
โมงกว่าครับประมาณสิบโมงไม่เกินสิบโมง
เขาเรียกเราตรงไหนคะ
เขาเรียกผมที่ หน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎ

ผมก็บอกก็ตอบว่าไป ไม่เป็นไร แล้วก็เสร ก็รับไปอ่าแล้วไงต่อฮะ
ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรผมรู้จัก

บอกทางเหรออ่าค่ะ บอกทาง ผมก็บอกไม่เป็นไรผมรู้ทาง
อยู่โยเสเนี่ย ผมก็ออกเนี่ยอ้อมอนุสาวรีย์ฝาไปกลับไป ค่ะ
ปทุมวันก็เลี้ยวขวาก็ตรงแล้ว
ไปครับตอนนี้ก็คุยกันไปอะ ธรรม
นั่งนั่งคู่ข้างหน้า นั่งคู่กันนะ
ก็เขาก็ชวนคุยเขาก็ผมก็คุยไปอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบว่าเหมือนแบบว่าสมาธิก็ดี ก็เราก็คุยธรรมดา
เราก็จะบอกว่าจีบหรือไม่ใช่นะฮะก็คุยธรรมดา
เสร็จแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลหัวเขียวเขาก็บอกผมก็จะเลี้ยวขึ้นข้างหน้า
เขาบอกว่า เออ ไม่ใช่ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไปทางนี้
ผมก็ไป พอไปเขาบอกเลี้ยวขวาบอกว่ามันไปไม่ได้ผมรู้นี่
เพราะว่ามันเป็นวันเวย์อยู่ย้อนไม่ได้เขาว่างั้นไปตรงไปเลย
ตรงเขาก็ชี้ผมขึ้นไปเลย ชั้นหนึ่งชั้นสองชี้ไปตลอดเลย
ผมก็ตามเขาตลอด พอตามเขาขึ้นไปถึงปุ๊บเขาก็บอกว่าลุง
มีทอนไหมผมบอกแบงค์อะไรเหรอก็บอกแบงค์ห้าร้อย
ผมก็บอกมี อ่าพอบอกมีเขาก็เปลี่ยนเป็นแบงค์
เอ้าแล้วทำไมเปลี่ยนล่ะคะ ฮะ
บอกไม่รู้อันนี้ตอบไม่ได้

ผมก็เลยฟักมาพอดีตังค์ผมมัดไว้ไง ค่ะ มีเยอะกว่าท่านเห็น

ก็มัดว่าแบงค์มันหยุดใช่ไหมฮะพอหยุดเก็บมาหลายวันน่ะ
ก็กะไปเข้าแบงค์
แต่นี้เขาแลกมาเราดูแล้วเออหน้าตาเชื่อถือและใส่เสื้อกับเนื้อดี
ภูมิฐานดีมากแต่งตัวสวยเหมือนคุณจอมขวัญอย่างนี้แหละ
ก็เสร็จแล้วผมก็นับ นับแบงค์แบงค์ร้อยแบงค์ร้อยหมดเลย
เพราะว่ามันปึกละพันละพัน ผมก็นับให้เขาเก้าร้อยก็หักค่ามิเตอร์ร้อยหนึ่ง
เขาบอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องหักเอามาเต็มอะเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวได้ให้เต็มไปเลย
เสร็จแล้วเขาก็บอกเอามาอีกพันสิผมก็ส่งให้
แล้วก็อีกพันสิส่งให้ จน ครบสี่พันพอถึงสี่พันผมก็ชักถอนหายใจ
เหรอ ทำนี้เลย เดี๋ยวก่อนดิฉันจะต้องถอนหายใจตั้งแต่พันแรกแล้วค่ะ ยังไงคะอ่าแล้วยังไงต่อพอ สักสี่พัน ก็

แค่นี้นะจำไว้สี่พันนะเดี๋ยวแป๊บเดียวห้านาทีมา
เขาไปเคลียร์เรื่องแชร์ก่อน อ่าเสร็จแล้วพอก็ลงไปเลย
ลงเลยผมก็นึกเฮ้ยทำไมเราให้ตังค์เขาไปเยอะอย่างเงี้ย เอ้า

เสร็จแล้วผมก็รีบลงจะ ตามเขาตอนนี้เขาตามเขาเขาไม่ได้ลงลิฟต์นะ ค่ะ
เขาลงสะพานลงชั้นเดียวเลย ลงออกข้างหน้าไปเลยดูตามไอ้นั่นนะฮะ
ก็ไม่รู้อะทางมันลงตรงไหนก็ไปลงลิฟต์ลงลิฟต์ก็ไปหา

เจอแต่ไอ้ ซักผ้ารีดผ้าของโรงพยาบาลเขาอะ ก็ อ่า
ไม่เห็นมีใครไม่เห็นมีหมอตรงไหนเลย แล้ว ค่ะ
เดินหาถามยามเขาบอกไม่เห็นนะ
ผมก็ไปถามข้างหน้าเขาข้างหน้าเขาบอกไม่
ถามอายุเท่าไหร่ประมาณบอกประมาณห้าสิบกว่า

มีเลยของเขา ยังรุ่นๆทั้งนั้นอะ เสร็จแล้ว ไม่เห็น ไงเลยแล้วไปถามยามเสร็จแล้วโอ้ เราในอืม ไม่เห็นใครมา เข้ามาด้วยอะ

นึกโดนแน่นอน และหลายอืม
เขาก็บอกลุงโดนแล้วล่ะ เรียบร้อย หลายคนที่คนใช่ ใช่ เขาบอกเรียบร้อยแล้วล่ะ หลาย คนนี่ใครคะคนที่โรงพยาบาลหรือ ว่า ฮะ เอาสิ
เขาก็บอกว่าไม่ต้องนั่นแล้วล่ะ
เขาก็บอกเออยามเขาก็เลยมาบอก

เสร็จแล้วเออนึกได้ก็ไปดูกล้อง

กล้องก็ เขาไม่ให้ดู ค่ะ

แล้วเอาใบใบแจ้งความมาขอ ดูกล้อง มาให้ดูอ่า

ฉันย้อนกลับมาตอนพันแรก
พันที่สองพันที่สามพันที่สี่ก่อนนะคะครับ
คือ ตอนแรกไม่กระตุกเลย

แล้วจังหวะที่นับปึกขึ้นมาแล้ว

ร้อยเนี่ยนะคะ แล้วเขาบอกเอามาอีกพันเอา

เพราะว่าเห็นเป็นตังปีกเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะได้ไปแบ่งเขา
แจกเขาเพราะว่าเขาจะไปเคลียร์เรื่องแชร์

คำถามคือตอนที่เขาเรียกเรามาที่โรงพยาบาลหัวเฉียวใช่ไหมคะ

เขาจะมาโรงพยาบาลหรือเขามาจัดการเรื่องแชร์

ก็ว่างั้น นะ พูดแบบว่าไม่ละเอียดเท่าไหร่ อ่าอ่า อ่า
เราก็ถือว่าเราเขาจ้างเรามา

เขาเห็นว่าเป็นแบงค์ปลีกใช่ไหมคะ
เขาขอทีละพันทีละพันตอนนั้นไม่เอกใจอะ

ตอนสี่พันแบงค์ปิดก่อนลงจากรถเขาพูดกับคุณประสิทธิ์ว่าอะไรคะ อ่า จำไว้นะสี่พัน
จำไม่ลืมเลยครับ

ผมโดยที่ยังไม่ทันจะพูดอะไรเลย

อะไรเลย ไม่คิด ปีใหม่มาคิดที่หลัง ปีใหม่ ใช่ไหม อ่า

อันนี้เรียกอะไรอันนี้อันนี้เรียกวิ่งราวทรัพย์ได้ไหมคะหรือว่า
คือข้อมูลที่ฟังจากคุณลุงเนี่ย
ผมอยากผมอยากทราบในรายละเอียดมากกว่านี้ว่า
ตอนที่เขาเอาเงินคุณลุงไปเนี่ย
เขาได้พูดอะไรโน้มน้าวหรือ เอ่ยปากมากกว่าสิ่งนี้ไหม

แค่บอกให้เอาเงินมาเอาเงินมาแล้วทำไมลุงต้องส่งเงินให้เขา
เพื่อเพื่ออะไรเขาบอกไหมว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
ก็เขาต้องการแบงค์แบงค์ร้อยเนี่ย
ที่จะไป จ่ายค่าแชร์เขา

เขา ก็เลย บอกเขาต้องการแบงค์อย่างเงี้ยแบงค์ร้อยอย่างเงี้ย หรือเขาไม่ ได้พูด
เรียนว่าบทสนทนาน่าจะแบบค่อนข้างจะแบบกลืน
แบบอะมีทอนไหมเดี๋ยวเปลี่ยนใจแล้วเอาอันนี้อ่านะคะ
ตอนแรกที่มีทอนหรือไม่มีทอนเนี่ยห้าร้อยจับมาเป็นพันหนึ่งพอเข้าใจได้

แต่ตอนพันที่สองพันที่สามพันที่สี่เนี่ย

เขาเขาเขาบอกว่าเอามาก่อน นะฮะเดี๋ยวเอามาทีเดียวเลย
เพราะว่า เขา จะใช้แบงก์ ปีก เนี่ย ข้อความข้อ ข้อ
ข้อความเนี่ยมันมัน มันยังไม่ชัดเจน
คนร้ายมีเจตนาที่จะหลอกลวงหรือ ฉ้อโกงอาจจะเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ อืม

แต่ถ้ามันมีข้อความว่ายืมก่อนยืมก่อนเนี่ยแล้วไปแจ้งความเนี่ย
ไม่ยืมเงินมันมีโผล่
ทีนั้นน่ะแต่นี่ผมอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นชั่วโมง
แต่ว่าไอ้ ข้อความ ระหว่างการสนทนากันก่อนที่ลุงจะส่งเงินให้เขาเนี่ยเข้าคดีไหน
ทำไมเขาบอกเอามาเอามาแล้วลุงต้องส่งให้
มันมีมูลเหตุจูงใจอะไรที่ลุงต้องส่งให้
อันนี้มันตอบไม่ได้ส่งให้เขาเลย

ก็เหมือนแบบว่ามันเฉยเมยอะไรอย่างเงี้ย
โทษนะคะตอนที่หยิบออกมาปึกนั้นอะหมื่นนึง

ก็เหมือนแบบผมหายใจมาเอ๊ะทำไมเราให้เขาไปอย่างเงี้ย

แต่ ไม่คิดอะไรเลยตอนที่ให้เขา

โดนตั้งแต่เดือนไหนคะ วันที่สองครับวันที่สองที่ผ่านมานะครับผม
กุมภา แม่สดๆเลยยังไงคะโดนตรงไหนยังไงบ้างคะ ครับผม วันที่สอง
ทีนี้พอพอพอผู้โดยสารลงเสร็จปุ๊บเขาก็มาถามพอเปิดประตูเขาบอกว่า
คุณลุงฉันจะไป บิ๊กซีรัชดาเขาบอกได้ครับเชิญครับบอก
ทีนี้เขาก็เปิดประตูออกไปปุ๊บเขาก็บอกว่า เขาเห็นของผมวางไว้เบาะข้างๆใช่ไหม
คือขวดน้ำแล้วก็ขนมอะไรพวกนี้ซื้อไว้กินเขาบอกขอนั่งหน้าได้ไหม
เพราะว่านั่งหลังเขาบอกเขาเมารถ หลังจากนั้นผมก็เก็บของมาแล้วให้เขานั่ง อ่า
แล้วทีนี้ก็ขับมาขับมาปุ๊บเขาก็คุยดีนะครับ
คือเขาจะถามสารทุกข์สุขดิบเรามาตลอดทาง
คือเขาจะถามเราว่าเป็นยังไงหายากไหม
ผมก็บอกว่ายากครับลำบากทุกวันนี้หากินลำบากแท็กซี่หาเงินได้น้อย
วันหนึ่งก็ได้ไม่กี่บาทหรอกครับผมก็บอกเขาไปอย่างนี้
นี่ขนาดคุยกันเรื่องชีวิตมาตลอดทางนะ
แล้วทีนี้พอพอมาถึงบิ๊กซีรัชดาเ ขาก็บอกว่าเลี้ยวเข้าไปจอดลานจอด ค่ะ
ทีนี้พอมันจะมีสองช่องใช่ไหมครับ
ช่องแรกเนี่ยมันจะเลี้ยวเข้าไปจอดได้ฝั่งขวาเลี้ยวขวาได้
เขาเห็นรถว่างเขาบอกไม่ต้องเดี๋ยวไปช่องที่สอง
ช่องที่สองนี่ก็คืออยู่ใกล้ประตูที่เขาจะเดินเข้าห้าง
แต่พอพอเลี้ยวเข้าไปปุ๊บเขาบอกจอดตรงนี้แหละ
พอจอดตรงนี้เสร็จปุ๊บก็คือว่าไอ้ที่เขาจอดจอดนี่คือเต็ม
ช่องมันเต็มเขาบอกว่าจอดขวางไว้อย่างนี้
แล้วทีนี้เขาก็พอสักพักเขาก็หยิบกระเป๋าตังค์แบบของผู้หญิงใช่ไหม
สีแดงออกมาแล้วเขาก็หยิบแบงค์ออกมาเขาบอก
คุณลุงเดี๋ยวจะขอแลกแบงค์ย่อยหน่อยอยากได้แบงค์ย่อย
เดี๋ยวจะไปจ่ายเขาหน้าเคาน์เตอร์เขาว่างั้น
ก็เลยว่าอ้าว ผมก็บอกว่าได้ครับ
บอกมีมีข้อขอแรกสองพันบอกผมไม่มีหรอกครับ
ผมมีแค่เนี้ยพันห้าทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีแค่นี้แหละเขาบอก

ก็ได้เขาบอกผมก็นับแบงค์ย่อยให้เขานะฮะ
แบงค์แบงค์ร้อย พันหนึ่งก็ยื่นให้เขา
พอยื่นให้เขาเสร็จปุ๊บผมก็มานับอีก
ผมก็ถืออยู่ในมือนี้แล้วผมก็ก้มมาหยิบ
ปิดกระเป๋าผมตรงนี้ ปรากฏว่าเขาหยิบแล้วลงไปเลย
เขาหยิบตังค์จากมือเราแล้วเขาลงไปเลย
แต่ทีนี้คือผมจะเปิดประตูลงฝั่งขวาเนี่ยรถมันจะเข้าตลอด
มันก็เลยทำให้ผมช้าในการที่จะลงไปไปดูเขา
เขาก็พอมองดูกระจกมองดูกระจกข้าง
ก็เห็นเขากึ่งวิ่งกึ่งเดินเดินเดินเข้าไปในห้าง
พอผมลงไปได้ปุ๊บผมก็ไปเดินหน้าประตู

แล้วทีนี้ถามน้องผู้ชายคือยาม
ถามว่าน้องเห็นผู้หญิงตัวอ้วนใส่ชุดสีเทาเดินมานี่ไหม
เขาเดินเข้าไปข้างในลุงเขาบอกเขาบอกมีอะไรเหรอ
เขาบอกไม่รู้เขายังไม่ได้ให้ตังค์
เขาแลกตังค์ผมก็ยังไม่ได้ให้ผมเลย

เขาบอกนะ ชอบพูดเนี่ยยามตัวเ
โดนโดนแล้วนี่เขาบอกไหมว่าอ๋อมีคนโดนเหมือนกันพูดไหม
บอกว่าเมื่อก่อนนี้มีมีมีก่อนผมเนี่ยมีคนโดนคนหนึ่งโดนไปพันกว่าบาท

แบบเดียวกันและที่เดียวกัน จุดเดียวกัน
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าคุณลุงไม่ต้องไปตามแล้ว
พอเข้าไปข้างในปุ๊บมันจะมีบันไดสองข้าง
แล้วอีกข้างล่างมันจะเป็นเดินออกหน้าประตูหน้าถนนรัชดาได้

ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณลุงไปแจ้งความแล้วกัน
ผมก็เลยชักเอกใจว่าก็เลยเดินเดินเข้าไปดู
มันกว้างจริงนะและคนเยอะมาก
พอเดินเข้าไปเยอะมากปุ๊บคนก็เดินออกมา
ปุ๊บผมก็ไปออกไปแจ้งความแจ้งความปุ๊บยามเขาบอกว่า

เขาก็ไล่มาไล่มา
ใช่ แต่จากห่างจากตรงนั้นประมาณ สองสาม นาทีเขาก็ย้อนมาที่หน้าประตูทางเข้าของเขา
เขาบอกเนี่ย ผมคือคือแรกๆลุงก็เล่าเขาว่า สันนิษฐานนะรูปร่างเขาอย่างนี้นะ
อ้วนท้วมๆตัดผมสั้นแล้วใส่ชุดสีเทา อ่าได้ได้เขาก็ไลฟ์มา

พอเข้าห้างเสร็จแล้วเขาเขาเดินออกอะไรประตูไหนตรงไหน

ก็คือเดินออกไปหน้าห้าง

ตัวเขาเขากล้องมันจะจับได้แค่ตรงหน้าประตู

ในกระเป๋าเขามันขยิบตังค์เผยออกมาให้เห็นแล้ว
ผมก็มองดูผมก็บอกว่า พอจะเอาแบงค์ห้าร้อยไอ้แบงค์อีกห้าร้อยครั้ง

เพราะว่าผมเคยโดนแล้วบอกไม่ได้เขาบอก
ฉันเป็นข้าราชการเขาพูดเสียงดังด้วยนะครับ

พอผมก็มาปิดกระเป๋าออกมาเนี่ยเขาก็หยิบแล้วก็ลงไปเลย
ตอนกระทะแบบแบบปึ๊ดออกไปเลยไหมคะคือจากมือใช่ไหมคะ

คือก็ดึงไปเราเราไม่ทันได้ระวังตัวนะครับ
ไม่ได้ จับไว้หลวมๆอยู่ครับผม

เรียกไหมเฮ้ยหรือคุณหรืออะไรอย่างนี้ได้ทัน

ผมก็พยายามจะเปิดประตูรถมันจะเข้ามาตลอด
กำลังจะถามว่าที่คุณสนิทจอดตรงนั้น
คือจริงตรงที่จอดมันไม่สามารถที่จะจอดสนิทได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ

ซึ่งตรงที่เขาเลือกให้ก็คือเขาน่าจะตั้งใจแหละ

ไปแล้วยังไงก็ต้องไปหาที่จอดก่อน
ก็ยามเขาก็บอก

เหมือนแบบอย่ามาอย่ามาแล้ว

คุยเยอะครับคุยดีก็จะถามสารทุกข์สุข
ดูดุไหมเขาดูเป็นคนดุไหมคะที่คุยกันมาตลอดทาง

ก็คือเราก็พูดแบบคือคือให้เกียรติเขา

คือเขาเป็นผู้โดยสารก็คือกันคุยปกติ

ผมก็ถามมาเราก็ตอบเข้าไปในทางแบบแบบว่าคุยกันปกตินะครับ อืม
คือเหมือนเหมือนกับแบบว่าผู้โดยสารทั่วไปที่เขาคุยแหละครับ

ก็คุยกันแบบ ทั่วไป ไว้ใจเขาแรกแรกแรกแรก

ตอนนั้นแหละตอนตอนที่ที่ที่ให้ตังค์เขาพันหนึ่งอะไรที่เขามา ขออีก ห้าร้อยที่ แรกเขาจะเอา มันก็มีแวบ โอ้ยจะใช่
สองพันนะครับ ที่แรกเขาจะเอาสองพันบอก อ่า

ก็เท่าที่ฟังนะครับจากพี่สนิทใช่ไหม

เท่าที่ฟังจากพี่สนิทพูดเนี่ยไม่ไม่เหมือนกับคุณลุงนะ
ของเขานี่มันไม่เหมือนการหลอกลวงให้ได้ได้เงิน
เพราะว่าเขายังไม่ได้มีบทสนทนาอะไรที่ที่ทำให้
แต่มันเป็นพฤติกรรมพฤติกรรมที่เรียกว่าใช้กลอุบายหลอก
ลักษณะนี้เหมือนลักทรัพย์โดยใช้กลอุบาย
แต่ความแตกต่างระหว่างลักทรัพย์โดยใช้กลอุบายกับกับฉ้อโกงคือ
ถ้าช่อโกงเรามีเจตนาจะให้โดยความตั้งใจของเรา
เช่นหลอกให้เราไปลงทุนหาเงินไปลงทุนกัน
เราก็หลงเชื่อเราก็เลยเอาส่งเงินมาให้
แต่ถ้ารักทรัพย์เนี่ยเราไม่ได้เจตนาจะทำแบบนั้น
แต่ว่าเราให้เขาเพราะเขามาหลอกลวงหรือพฤติการแบบนี้
แบบนี้ถ้าให้ผมฟันธงผมมองว่าเป็นเรื่องของการลักทรัพย์
โดยใช้กลอุบายแต่ เมื่อมันเอาไปซึ่งหน้าก็เป็นความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์
กรณีอย่างนี้ผมเชื่อว่าต้องไปแจ้งความ

แต่ถ้าฟังว่าเป็นช่อกงนะถ้าตำรวจฟังว่าเป็นช่อกง

ควรจะควรจะแจ้งความดำเนินคดีมากกว่า คือต่อให้กลับมาของคุณประสิทธิ์เนี่ยนะคะที่แบบมีบทสนทนาแล้วโดนไปสี่พันเนี่ย
คือต่อให้ต่อให้นะต่อให้เป็นลักษณะช่อโกงยังไงก็ยังกลับไปแจ้งความได้

ยังไม่เกินสามเดือนเพราะว่าเพิ่งจะมกราคมปีใหม่ อันเก่าใช้ไม่ได้ใช่ไหม
คือจริงของทุกท่านถ้าฟังทนายเกิดผลนะคะ

มันเป็นแค่การลงบันทึกบันทึกประจำวันไว้เฉย

แปลว่าเราไม่ได้ต้องการให้ดำเนินคดี

ครับ ไปแจ้งความใหม่ใช่ไหมครับ

ขอให้ตำรวจนำตัวผู้ผู้ร้าย
เนี่ยมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

เรียนสรุปสองท่านก่อนนะคะคืออย่าง

แจ้งความให้มีเลขคดีนะคะ อ๋อครับ

ถามว่าอันนี้ลงบันทึกประจำวันหรือว่าแจ้งความครับ

อันนี้ลงบันทึกประจำวันหรือว่าแจ้งความเป็นคดีครับอย่างนี้ได้ไหม
แจ้งความเนี่ยคืออย่างนี้นะครับ
มันจะมีหัวข้อให้สังเกตอยู่อย่างหนึ่งถ้าลงมา

มันจะหัวกระดาษของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มันจะบอกเลยว่าลง ลงบันทึกไว้บันทึกประจำวัน

แล้วลงตอนท้ายจะต้องระบุว่า

มันอยู่ในเอกสารอยู่แล้วหรือเราต้องเขียนเองอยู่ในเอกสาร

ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหลังรายการเดี๋ยวหลังรายการเราเมาส์กันต่อ อ่า ครับ

หมายถึงว่าถ้าเราเข้าไปยังยังยังยังมีร้อยเวรนั่งอยู่ใช่ไหมฮะ
คือเราเข้าไปแจ้งความว่าคือเหตุการณ์เกิดอย่างนี้อย่างนี้
นี่หมายถึงว่าเราแค่ลงบันทึกประจำวันใช่ไหมครับ

เราต้องบอกว่า ต้องระบุ ต้องระบุต้องระบุด้วย
แล้วก็ไม่ใช่มาบันทึกประจำวันแล้วก็ดูเอกสารที่ตำรวจออกให้ อ่า